ถึงส่องคลิปเด็ดครับคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ
สาวญี่ปุ่นเต้นยั่วเรียกทัวร์ลงถอดแมสป่วนรถไฟฟ้า
โอ้โหคือสร้างคอนเทนต์แหละนะครับ
แต่คราวนี้มาสร้างกับภาวะสถานการณ์โควิดสิบเก้า

นี่โยนทิ้งแมสแบบนี้แล้วนะฮะเต้นแล้วยังพูดลักษณะเชิญชวนให้ทุกคนถอดหน้ากากอนามัยด้วยด้วยแคปชั่นบอกว่า
เธอถอดแมสกลางที่สาธารณะต่างๆเนี่ยฮะนี่ฮะที่อื่นเธอก็ถอดนะครับหนักที่สุดคือถอดบนรถไฟฟ้า
นอกจากนี้ช่วงวันสงกรานนะครับนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนนี้
ได้ลงคลิปเธอสวมชุดคลุมสีแดงฮะนี่ฮะนี่ฮะไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่ใส่แมส
ถือปืนฉีดน้ำไล่ฉีดผู้คนตามที่สาธารณะ
ซึ่งมีทั้งคนไม่ถือสาและคนที่ดูแล้วจะไม่สบอารมณ์เท่าไหร่
บางคนนั่งเล่นมือถือก็โดนฉีดใส่จนต้องลุกหนี
แต่ที่หนักที่สุดคือเธอไปฉีดน้ำใส่ผู้โดยสาร
กำลังรอรถไฟฟ้าบนสถานี
พอรอปภเข้ามาห้ามก็ยังไม่หยุดหันไปฉีดใส่รอปภด้วย
แล้วก็หัวเราะสนุกสนานแบบนี้เลย

เขาก็พยายามเอามือบังแล้วบอกอย่าฉีดอย่าฉีดนะ

ชาวต่างชาติอื่นเข้าไปพิมพ์ตักเตือนเธอ
ถึงพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวรายนี้เป็นจำนวนมาก
ซึ่งเธอก็ไปตอบกลับในบางคอมเมนต์เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ
ในลักษณะเหมือนกับไม่ได้แคร์กับสิ่งที่ทำ
ขณะนี้ชาวไทยนะชาวเน็ตไทยบางส่วน
เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการโดยด่วน
เพราะดูแล้วเนี่ยตั้งใจจะก่อกวนและฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉิน
ในที่สาธารณะนะครับคุณผู้ชมครับ
เรายังต้องเฝ้าดูนะฮะหลังจากเทศกาลสงกรานต์ไปนะครับสองอาทิตย์บวกไปต้นเดือนพฤษภาคมยอดผู้ติดเชื้อมันจะเป็นอย่างไร